วันนี้ทีมข่าวได้รวบรวมความเป็นที่สุดมาให้ติดตาม

ได้สร้างความสนุกเล้าใจให้แฟนเรือยาวทั่วประเทศ
ได้ลุ้นผ่านการสร้างสรรค์ของไทยรัฐทีวี
ซึ่งการแข่งขันทุกสนามได้สร้างความเป็นที่สุดในแต่ละด้าน
ทีมงานจึงรวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันดังนี้
เริ่มกันที่ที่สุดด้านความสวยงาม
ทีมข่าวไทยรัฐทีวียกให้เรือปัญญาปอนำโชค

ด้วยฝีพายชุดสีรุ้งแสบตา
ที่ช่วยสร้างสีสันให้ยอดทีมจากจังหวัดปฐุมธานี
อกจากนี้ตัวเรือยังตกแต่งด้วยวัสดุหลากสี
คว้าตำแหน่งที่สุดด้านความสวยงามนี้ไปครอง
ต่อกันที่เสียดายที่สุดยกให้กับทีมเรือเทพนรสิงห์แปดแปด
ยอดทีมจากจังหวัดสระบุรีที่ลงแข่งขันณสนามอำเภอเสาให้
ด้วยความหวังที่จะเก็บชัยชนะในถิ่นตัวเองให้ได้
แต่กลับต้องแพ้ต่อพรพระแก้วจากจังหวัดสิงห์บุรี
ในรอบชิงชนะเลิศทั้งสองเที่ยว
พลาดการฉลองแชมป์ในถิ่นตัวเองไปแบบน่าเสียดายแบบสุด
อย่างไรก็ตามเทพนรสิงห์มาแก้ตัวสำเร็จ

ที่ลำน้ำจักราชอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
ส่วนเฉียดฉิวที่สุดยกให้การคว้าแชมป์

ในศึกยอดฝีภายไทยรัฐสนามที่หก
ที่ท่าน้ำเทศบาลนครนนทบุรี
หลังทีมเรือจากชนบุรีลงพายรอบชิงชนะเลิศ

ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะอย่างฉิวเฉียด
ก่อนที่เที่ยวที่สามจะเป็นเจ้าแม่ประดูทอง

คว้าแชมป์ที่สนามท่าน้ำนนไปครอง
ฉุกระหุกที่สุดต้องยกให้การแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ

ขึ้นโขนชิงทงที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร
หลังการชิงชนะเลิศของเรือพลายชุมพล
ชิงหวายเอาชนะเทพมังกรไปได้ในเที่ยวแรก
แล้วก็เป็นจังหวะที่เรือเทพมังกรจมลง
ต้องใช้เวลาในการกู้เรือนานถึงสามสิบนาที
ก่อนที่เทพมังกรจะสปีริตลงแข่งขันต่อในเที่ยวที่สอง
แต่ก็สู้ความแข็งแกร่งของพลายชุมพลไม่ไหว
คว้ารองแชมป์ในสนามนี้

ทีมงานศึกยอดฝีภายไทยรัฐต้องยกให้เป็นฝีภายจากพรพระแก้ว
ลงแข่งขันและคว้าชัยชนะไปได้ถึงสี่สนาม
ลงพายให้เรือรุ่งสุริยา และสนามที่ ห้า อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร ลงพายให้ทีมเรือพลายชุมพล
ทั้งหมดนี้ตอกย้ำถึงความแข็งแกร่ง
สุดยอดทีมจากจังหวัดสิงห์บุรีทีมนี้เป็นอย่างดี
ทั้งหมดนี้คือ ห้า ที่สุดของศึกยอดฝีภายไทยรัฐปีหนึ่ง
ทีมงานรวบรวมมาให้ติดตามกัน
และอย่าลืมติดตามการถ่ายทอดสดศึกยอดฝีภายไทยรัฐปี
ที่สองที่ไทยรัฐทีวีพร้อมเสิร์ฟความมันเช่นนี้
ให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกครั้งในปีหน้าอย่างแน่นอน
วิรวิเจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน